ทีนี้คุณผู้ชมคะดูภาคประชาชนอย่างเราๆบ้างพอได้รับผลกระทบจากโควิด สิบ
แบบนี้เมื่อวานค่ะคอรมอก็มีการประชุมกันแล้วก็มีมติ
เกี่ยวกับเรื่องของการเยียวยากับผู้ที่ได้รับผลกระทบ
มาดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างทั้งคนละครึ่ง
เราชนะเรารักกันค่าน้ำค่าไฟรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ
ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีฮะคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับท่านผู้ชมครับครับค่ะ
มาตรการเยียวยาออกมาแล้วอย่างที่คุณน้ำแข็งบอก
ถ้าดูหัวข่าวให้เห็นภาพรวมรวมเยียวยา สองแสนสามหมื่นล้าน
นี่เงินที่จะใส่ลงไปนะ แจกรัวๆลดค่าน้ำค่าไฟและพักหนี้
ขยายใช้เราชนะ มาตราสามสิบสาม คนละครึ่ง กู้ดอกต่ำ คือแต่ละหมวดแต่ละหมู่มีรายละเอียด
ใครได้สิทธิในหมวดไหนหมู่ไหนก็ไปติดตามรายละเอียดกันเอาเอง
ทีนี้ก็หวังว่าวิธีการในทางปฏิบัติคราวนี้เนี่ยมันจะสะ
วกลื่นไหลมากกว่าคราวก่อน เพราะว่ามีประสบการณ์แล้วว่า คราวที่แล้วเนี่ยมันเกิดปัญหาตรงไหนยังไงทำไมเขาลงทะเบียนกันไม่ได้
ฉะนั้นก็ให้นำปัญหาเหล่านั้นมาปรับปรุง อย่าให้เกิดระบบล่มขึ้นมาอีก
ก็อยากจะสรุปพอสังเกตก็คือว่า คราวนี้ก็จะได้ทุกกลุ่ม กลุ่มลูกจ้าง กลุ่มนายจ้าง กลุ่มผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไป
ลูกจ้างได้ยังไงลูกจ้างเนี่ยที่ได้รับผลกระทบไม่มีรายได้ก็จะได้รับการเยียวยาเป็นเม็ดเงิน ทั้งทางตรงคือใส่เงินให้โดยตรงและก็ทางอ้อม ทางอ้อมคือคนละครึ่งซื้อของได้ถูก อันนี้รายละเอียดมีอยู่แล้ว
นายจ้างได้ยังไง นายจ้างก็คือคนที่ เขามีผลกระทบ จากมาตรการคุมเข้มเนี่ย พวกร้านอาหารผับบาร์ จะได้รับเยียวยาโดยการพักหนี้ ใครที่เป็นหนี้กับสถาบันการเงินก่อนเนี่ยอยู่เนี่ยพักหนี้ไปถึงสิ้นปี จะได้เงินเอาเงินที่จะไปจ่ายหนี้ทั้งต้นทั้งดอกเนี่ยเอาไปพยุงกิจการให้อยู่รอดไปก่อน
ส่วนประชาชนทั่วไปเนี่ยก็จะได้ค่าไฟฟ้า แต่ว่ามีเสียงเรียกร้องที่ผมขีดเส้นใต้ไว้เมื่อวาน
คือเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปอยู่ในข่ายไหนหมวดไหน คือการพักหนี้เงินผ่อนที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่ได้รับผลกระทบที่เขาขาดรายได้
เพราะมาตรการที่ออกมาเนี่ย ยกตัวอย่างง่ายๆนะ หนี้ผ่อนมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนี้เนี่ยในกรุงเทพจดทะเบียนกันยี่สิบล้านคันมั้ง ต่างคนต่างถอยรถกันออกมาเพื่อมาใช้เป็นเครื่องมือในการทำมาหากิน
เอาไปขับขี่เป็นวินมอเตอร์ไซค์ แต่ว่าพอไม่มีงาน
คนโดยสารน้อยเขาก็ขาดผ่อน
แล้วที่ไม่มีงานก็ไม่มีเงินจะผ่อน

พอหลายงวดเข้าประดังเข้ามาถูกไฟแนนซ์ตามยึด
อันนี้ช่วยชำเรืองมองประเด็นนี้ให้หน่อยได้ไหมครับ
กรุณาสั่งการไปที่ธนาคาร
บริษัทไฟแนนซ์ทั้งหลาย
บริษัทประเภทที่เรียกกันว่าเงินติดล้ออะไรพวกนี้
ช่วงนี้ให้หยุดทวงหนี้
ให้หยุดส่งคนไปไล่ล่าจะยึดรถเขา

ให้สถานการณ์ปกติแล้วค่อยกลับมา

ไอ้ที่เขาจ่ายขั้นต่ำเอาไว้ก่อนเนี่ย
ส่วนที่เหลือเนี่ยดอกเบี้ยมันโหดมาก
สั่งการให้ลดลงมาอีกได้ไหม

แล้วรายไหนที่
ส่งไปให้ฝ่ายกฎหมายฟ้องร้องไล่ล่ากันอยู่เนี่ย

แล้วก็ส่งฝ่ายกฎหมายจะโง้นอย่างนี้เนี่ย
เขาจะได้พอหายใจหายคอได้ไปอีกสักพักนึง
เอาไว้เมื่อมีงานมีการได้ปกติ

เพราะว่าลูกหนี้พวกนี้มันไปไหนไม่รอดอยู่แล้ว

แล้วธนาคารแต่ละธนาคารที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ย
ก็ร่ำรวยมั่งคั่งอยู่แล้ว
เห็นไหมล่ะแถลงผลกำไรออกมาแต่ละปี
ตัวเลขกำไรธนาคารเป็นหมื่นล้านทั้งนั้น
เฉือนเนื้อเฉือนกำไรเล็กน้อย
เพื่อให้ลูกค้าที่เขาพักดีกับคุณเนี่ย
ให้เขาพ้นวิกฤตไปก่อน
ให้เขาอยู่ได้เออทำไมจะทำไม่ได้
เรื่องนี้เนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยกับกระทรวงคลัง
ควรจะเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้หน่อย
อย่าไปเกรงใจธนาคารเขามาก
อย่าไปเกรงใจนายธนาคารเจ้าของธนาคาร
แต่ให้เกรงใจประชาชนที่เป็นฐานรากของสังคมบ้าง
นายธนาคารเจ้าของธนาคารเองคุณก็ต้องรู้
ว่าถ้าเศรษฐกิจฐานรากของสังคมมันสั่นคลอน

ธนาคารสถาบันการเงินก็จะอยู่ลำบาก
มีตัวอย่างให้เห็นมาในหลายประเทศแล้ว
ฉะนั้นช่วงนี้ก็คืนกำไรให้ลูกค้าบ้าง
ยามที่ลูกค้าเดือดร้อนสาหัส
ส่วนการลดค่าไฟเนี่ยแหม

แต่พอเห็นรายละเอียดเนี่ยของขึ้นเลยครับ
ท่านดูตัวเลขเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูในจอ

ใครที่ใช้ไฟน้อยกว่าหรือเท่ากับบินเดือนเมษา
ให้คิดตามความเป็นจริง
แปลว่าท่านเอาค่าไฟเดือนเมษามาเป็นฐาน
ที่ของขึ้นเพราะว่าใครเขาก็รู้กันว่าเดือนเมษาเนี่ยอากาศร้อนมากที่สุด
มีกี่อยู่ห้องไหนก็ต้องเปิดห้องนั้น
เดือนเมษาเป็นเดือนที่ลูกปิดเทอม

เดือนเมษาเป็นเดือนที่เขาให้ลนลงให้อยู่กับบ้าน

ฉะนั้นเดือนเมษาจะเป็นเดือนที่มีค่าไฟสูงสุดของทุกปี
ปีนี้ยิ่งหนักเข้าไปอีก
แล้วคุณให้เอาบินเดือนเมษามาเป็นฐานคิด
ใครใครใช้เงินน้อยฝ่าเดือนเมษาให้ให้คิดตามความเป็นจริง
เออ ผมก็อยากจะถามขอโทษนะ
คนคิดคนเสนอเนี่ยสติสมประกอบหรือเปล่าครับเนี่ย
แล้วคนที่นั่งฟังอยู่แล้วอนุมัติอยู่ในคอลโลมอเนี่ย

ว่าเอ๊ะเอาเดือนเมษามาเป็นฐาน

มันก็เหมือนไม่ไม่ช่วยอะไรเลย
ทำไมไม่ไม่ใช้อย่างนี้ล่ะ
เอาเดือนที่ใช้ไฟน้อยที่สุด
บวกกับเดือนที่ใช้ไฟมากที่สุด

ที่คิดสูตรออกมานี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ

คือสุดท้ายผมอยากจะบอกว่า

ที่รัฐบาลควักเงินออกมาช่วยเหลือชดเชย
ให้ประชาชนผู้ได้รับผลกระทบเนี่ย
ไม่ใช่เป็นเรื่องบุญเรื่องคุณ
ไม่ใช่เป็นเรื่องความเมตตาจากรัฐบาลนะครับ
แต่เราประชาชนเนี่ยต้องรู้อย่างนี้
ว่านี่เป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องทำ

เพราะว่าโดยเจตนารมณ์ของบทบรรยัติรัฐมนูล

ถ้ารัฐบาลออกมาตรการใดออกมา
แล้วมาตรการนั้นกระทบก่อให้เกิดความเสียหายต่อประชาชน
ที่ประกอบอาชีพสุจริตโดยภาพรวม
รัฐต้องเยียวยาชดเชยความเสียหายนั้นให้ประชาชน
นี่เป็นหลักการในรัฐมนูลเลย
ถ้ารัฐไม่ทำรัฐก็มีความผิด
ประชาชนก็ไปฟ้องรัฐได้อ้าวทีนี้
ทีนี้พอเกิดสถานการณ์โควิดระบาดลุกลาม
รัฐบาลก็ออกประกาศพรบฉุกเฉิน

ไปหานักถึงขั้นล็อกดาวน์ก็มีหรือ

ก็เลยทำให้ประชาชนที่ทำมาหากินประกอบอาชีพต่าง
ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้านี่ไง
ลูกจ้างที่ทำงานอยู่ก็ได้รับผลกระทบท่วงหน้านี่ไง
อันนี้แหละที่เข้าข่ายว่า
รัฐบาลต้องทำตามบทบัญญัติรัฐมนูล
คือต้องเยียวยาต้องชดเชย
ถ้าไม่ทำประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
เขาก็ฟ้องรัฐบาลหรือฟ้องสบคได้

ชดเชยเยียวยาไม่ใช่ความกรุณาปรานี
แต่เป็นเรื่องที่ต้องทำ

ใครพักการเมืองไหน

พักแก่นำรัฐบาลอย่างพลังประชารัฐเนี่ย
อย่าเอาไปเป็นประเด็นหาเสียงเป็นเด็ดขาด

ครับเรื่องค่าไฟนี่ก็พีคจริงนะฮะ

สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ